เด้อเดียงดั

เออ

ที่เขาร้องว่าอะไรนะเนี่ย เด๋อเดียงด่า

แล้วเมื่อกี้นี่คือที่เห็นพี่ทิเป้ดึงนี่คือ

เพราะว่าออกอากาศร่างกายมันต้องทุกสีสันอนุรักษ์

ไทยรัฐมาแล้วครับ
เวลานี้นะครับแหลมเพราะว่าปลุกพี่น้องให้ตื่นขึ้นมา

เชิญชมได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับเคยเห็นหอยกินอาหารไหมครับ
ค่อยกินค่อยกินกินแบบง่าย
นี่แหละครับ มีปากก็กินได้

ถ้าทิศเป้เห็นแบบนี้ คงต้องโกยอ้าวเลยล่ะครับ
รถขนพืชผลทางการเกษตรอย่างกล้วยไม่มี
จักรยานก็คือรถที่ขนกล้วยครับแต่ละคนก็ใช้เทคนิคสูตรพิเศษ
ใครชอบแบบไหนก็ลุยกันนะครับ
แต่เวลาขึ้นเขาก็รถบรรทุกไป
แบบนี้เช่นกันหวาดเสียวจริง
อยากสวยต้องออกแบบตัดสินใจไปเลย
ดัดไปดัดมานำลงกระถางก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีครับ
ใครมีเวลาว่างลองทำดูนะครับ การขนไม้ในที่สูง
รถขึ้นไม่ได้ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขนเป็นท่อนแบบนี้ ส่วนนี้ครับ
อยู่บนตึกสูงใช้รถแบ็คโฮทำอะไรครับ
แม่ดูชัดครับค่อยตัดเหล็กที่ค้างอยู่

เดี๋ยวตกมาเป็นอะไรไม่ปลอดภัย
เซฟตี้เฟิร์ดเซฟตี้เฟิร์ด

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ